ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ยังคงอยู่กับเรื่องของการปฏิรูปตำรวจนะคะ
วันนี้จะพูดถึงประเด็นที่ทางคณะกรรมการปฏิรูปเนี่ย
บอกว่าอยากจะโอนถ่ายภารกิจของสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้กับหน่วยงานอื่น
หนึ่งในนั้นก็คือการจราจร
แล้วส่งให้ใครคะกรทมค่ะ
ส่งให้เทศบาลนคร ส่งให้เมืองพัทยา พูดมา สาม ส่วนนี้แม่รถติดทั้งนั้นเลย ครับ
จะเกิดผลไหมล่ะติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณมิ้นครับคุณบุ๊คครับ

จริงเนี่ยเราพูดกันมานานแล้วว่า
ควรจะโอนงานที่เป็นงานรองรองไม่ใช่งานหลักของตำรวจ
ให้พ้นไปจากอ้อมอกของตำรวจเสียบ้าง
ให้ตำรวจมีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข
ดูแลสวัสดิภาพความปลอดภัยและชีวิตทรัพย์สินของประชาชนเป็นหลัก
งานอื่นที่คนอื่นก็ทำได้ ไม่ต้องเกี่ยวกับตำรวจ
อย่าให้ตำรวจมาอุ้มไว้มาก
พอตำรวจทำทุกงานสารพัดสารพันก็เกิดปัญหาเยอะตามมา
งานปราบปรามงานป้องกันและชีวิตในทรัพย์สิน ก็พลอยหย่อนยานไปด้วย

การวิ่งจี้ปล้นวิ่งลาวทรัพย์ย่องเบาปล้นฆ่า
มีกันมามากเพราะตำรวจ แบ่งหน้าที่ไปทำงานอื่นที่ไม่ควรจะเป็นงานตำรวจ
แล้วที่จริงเนี่ย ข้อตกลงเนี่ย มีมา สองสาม ปีแล้วนะครับ
ให้โอนงาน ต่างแปดเก้าเรื่อง
ให้กลับไปสู่ต้นสังกัดเดิม
แต่ปรากฏว่าจนป่านนี้ยังไม่มีผลในทางปฏิบัติ
ฝ่ายตำรวจอ้างว่าฝ่ายที่จะรับโอนเนี่ย
หน่วยงานที่จะรับโอนไม่พร้อมที่จะโอน
ฝ่ายที่พร้อมจะรับโอนเขาบอกตำรวจหวง

ในที่สุดเรื่องนี้ก็เอาไปพูดกันใน
ที่ประชุมคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจ
คณะกรรมธิการชุดย่อยชั้นอนุเนี่ย
เขาก็ไปศึกษาแล้วเขามาเสนอชุดใหญ่
ใหญ่เมื่อวานนี้เขาเห็นชอบ
อาจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์ก็ออกมาแจกแจงว่า
แจกแจงว่าเขาจะแบ่งกลุ่มงานที่จะ

แต่ละกลุ่มกำหนดกรอบเวลาไม่เท่ากัน ผมขอ ลงรายละเอียดทำความเข้าใจให้เพื่อท่านได้เห็นนะครับ
กลุ่มที่หนึ่งเนี่ยภารกิจที่สมควรถ่ายโอนภายในเวลาไม่เกินสามปี
อันนี้ไม่เกินสามปีนะ งานอะไรบ้างที่ควรจะถ่ายโอน
ไม่ให้เกินสามปีอ้าวนี่เลยที่คุณมิ้นว่าเมื่อกี้
ภารกิจด้านการจราจรโอนให้กับกทมเทศบาลนครต่างๆเมืองพัทยา
อันนี้เนี่ย ตำรวจไม่ต้องยุ่งแล้ว
เรื่องของการกวดขันวินัยจราจรการบังคับใช้กฎหมายจราจร
ตำรวจไม่ต้องยุ่ง สอง ภารกิจด้านการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ
ตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากรและสัมปสามิตร เนี่ย
ที่จะไปจับเหล้าจับบุหรี่จับอะไรพวกนี้ ตำรวจไม่ต้องยุ่ง
โอนไปให้กับกรมศุลกากรกรมสรรพสามิต เขามีหน้าที่เอาไปบริหารจัดการเอาไป
ถัดมา ภารกิจด้านการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ให้กระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมรับไป ตำรวจอย่าไปยุ่ง
ถัดมาภารกิจด้านการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองผู้บริโภค
เนี่ยตอนนี้ก็มีตำรวจ ชุดหนึ่งเขาเรียกว่าตำรวจ คุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย มีกองบังคับการต่อไปนี้ ยกเลิก แล้วเอาไปให้สคบเอาไปให้กระทรวงสาธารณสุข
เอาไปให้กระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งเขามีเรื่องมวกพวกเนี้ย เขา เขาไปดำเนินการตำรวจอย่ายุ่ง
นี่กลุ่มที่หนึ่งนะกลุ่มที่หนึ่งนี่ให้เสร็จ ภายในสามปีเอากลุ่มที่สอง ให้ระยะเวลาหน่อย
ภารกิจที่สมควรถ่ายโอนในระยะเวลาไม่เกินห้าปีเอาอะไรมั่ง
ภารกิจด้านป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยทางหลวงขนส่งและรถยนต์ที่อยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจทางหลวง
ก็แปลว่าตำรวจทางหลวง ต่อไปนี้ภายในห้าปีนี้ไม่ต้องมีตำรวจทางหลวง
ใครทำความผิดบนทางหลวงกรมการขนส่งทางบก ไปดำเนินการ
อยู่ในกระทรวงคมนาคม อ้าวถัดมาภารกิจด้านการปราบปรามกระทำความผิด
อาชญากรรมทางน้ำ ตำรวจน้ำก็ไม่ต้องยุ่ง
เขาจะให้กรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคม เอามาถือกฎหมายไปดำเนินการแทน
ทีนี้อีกหมวดหนึ่ง ภารกิจที่สมควรถ่ายโอนอย่างมีขั้นมีตอนนี่หมวดที่สาม
ก็อะไรล่ะครับภารกิจด้านการป้องปรามกระทำความผิดเกี่ยวกับการละเมิดลิขสิทธิ์
โอนให้กรมทรัพย์สินทางปัญญาไปฉะนั้นตำรวจที่ไปเที่ยวจับตามมาบุญคลอง
จับตามคลองถมที่โน่นที่นี่ ต่อไปนี้ หลังจากนี้ไป โอนกลับไปให้กรมทรัพย์สินทางปัญญา
ตำรวจไม่มีหน้าที่ ถัดไปก็ภารกิจด้านปราบปรามกระทำความผิดเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ตำรวจท่องเที่ยว เลิกไป โอนไปให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ถึงอาจจะไม่เลิกแต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยทั้งสองภารกิจต้องเตรียมพร้อมความรับผิดชอบฉะนั้นเขาให้เวลาหน่อย
ถัดมาก็คือกลุ่มที่ห้า ภารกิจเกี่ยวกับตรวจคนเข้าเมือง
สรุปก็คือว่า ทุกภารกิจการถ่ายโอนเนี่ย
จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จ
แล้วเสนอมายังคณะกรรมการภายในวันที่หนึ่งกุมภาหกหนึ่ง
เพื่อปรับปรุงแก้ไขให้เสร็จสมบูรณ์แล้วก็นำเสนอต่อครม.

นี่ นี่คือสิ่งที่ กำลังจะเปลี่ยนแปลง
ถามว่าหลักการที่ว่านี้
คาดหวังอะไรว่าประชาชนจะได้อะไร

การใช้อำนาจในทางพิชอบ

ทุกวันนี้การดักจับรถ

ถ้าโอนงานนี้ไปให้กอทม.

งานที่ตำรวจทำเนี่ย คนเกรงกลัว
แล้วพอโอนไปให้เจ้าหน้าที่
ที่ไม่ใช่ตำรวจถือกฎหมายเนี่ย
คนจะเกรงกลัวเหมือนตำรวจไหม

ใครถือกฎหมายคนกลัวเองล่ะไม่ต้องห่วง
ทุกวันนี้คนกลัวตำรวจเพราะตำรวจถือกฎหมายอยู่ในมือไง
ถ้าลองเอากฎหมายนี้ไปให้เจ้าหน้าที่กอทมถืออยู่ในมือ

ฉะนั้นหน้าที่เรื่องโบกรถจัดจราจรตรวจรถตรวจลา

เทศบาลเอาไปทำเมืองเอาไปทำ

ไม่ค่อยได้เห็นหรอกว่าตำรวจมายืนอยู่กลางถนน
มาคอยกดไฟมาคอยโบกรถไม่ค่อยมีครับ

เขานึกไม่ออกว่าทำไมต้องใช้ตำรวจ
งานทางหลวง ด่านทางหลวง ตำรวจทางหลวง
หน้าเทศกาลหน้าปีใหม่หน้าสงกรานเอาแล้ว
ออกไปต่างจังหวัดเอาตั้งด่าน ตั้งด่านตั้งด่าน
แล้วก็ทำไม่ดีไม่ร้ายกันเยอะแยะก็รู้กันอยู่
และที่ เป็นเรื่องใหญ่ที่สุดก็คือว่ารถบรรทุก
บรรทุกทรายบรรทุกข้าวบรรทุกของบรรทุกอ้อยใหญ่
ท่านเคยได้ยินไหมล่ะสวยทางหลวง
จ่ายเงินให้กับทางหลวงแล้วเนี่ยเขาจะมีสติ๊กเกอร์ ติดไว้หน้ารถ
ตำรวจที่อยู่ระหว่างทางพอเห็นสติ๊กเกอร์นี้ก็ผ่าน
ไม่ต้องตรวจเพราะถือว่าเขาจ่ายเข้าให้นายแล้วเป็นระบบ
สวยทางหลวงนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่นะ มหาศาลเลยล่ะเอาเงินไปแบ่งกันเนี่ย
สุดท้ายก็คือว่ารถที่บรรทุกเกินเหล่านี้
ก็ไม่ได้ไปตรวจตราไม่จับกลุ่มแล้วผลมันเป็นยังไง
ถนนพัง ปีหนึ่งเนี่ยประเทศไทยต้องใช้งบประมาณ
ในการซ่อมแซมถนนที่รถบรรทุกทำพังเนี่ย
มหาศาล มหาศาลก็เขาให้บรรทุกได้
สมมุติ ยี่สิบ ตัน ยี่สิบห้า ตัน ฟาดเข้าไป สามสิบ สี่สิบ ตัน ถนนที่ไหนมันจะทานไหวล่ะครั
เดือดร้อนกันหมดอ้าวลองดูซิต่อไปนี้ถ้าไม่มีตำรวจทางหลวง
เจ้าหน้าที่ของกระทรวงคมนาคมกรมการขนส่งทางบก
เอาอยู่ไหม หรือว่าจะหนีเสือป่าจระเข้
โกงทางนี้ไปทางโน้นโกงแทนหนีสวยทางนี้ไปจ่ายสวยทางโน้นแทน
ให้มันรู้ไปแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย
สิ่งที่เขากำลังออกแบบมาเนี่ย เพื่อบรรเทางานของตำรวจ
ตำรวจที่จับกลุ่มเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์
ต่อไปนี้ก็ไม่ได้แล้วนะ โอ้สมัยก่อนตอนนั้นใครเปิดร้านคาราโอเกะ
มาแล้ว ตำรวจมาถึงก็ไปลื้อลื้อลื้อเครื่องเสียงเขา
หาว่าเปิดเพลงที่ไม่ได้ไม่ได้จ่ายค่าลิขสิทธิ์
บางทีเขาไม่ได้เปิดไปนั่งเป็นหน้าม้าไปขอเพลงเขา
ขอเพลงนั้นหน่อยขอเพลงนี้หน่อยอ้าวพอดีเจเปิดให้
แสดงตัวเลยว่าเพลงที่คุณเปิดเนี่ย
อยู่อีกค่ายหนึ่งคุณยังไม่ได้ขอลิขสิทธิ์
โอ้เอาเครื่องเสียงเข้าไปถอดเครื่องเสียงเอาไปไว้ที่โรงพัก
วุ่นวายกันไปหมด สุดท้ายขึ้นมาก็
ถ้าถ้าไม่ต้องการจะโดนจับกลุ่มต้องจ่ายเงินให้เขา
นี่ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับละเมิดลิขสิทธิ์ก็ทำอย่างนี้ไง
ต่อไปนี้เนี่ยเขาจะให้กรมทรัพย์สินทางปัญญา
มาจัดการแทน ตำรวจอื่นๆอีกเยอะแยะ
ฉะนั้นที่สรุปวันนี้ก็คือว่า งานที่ไม่ควรจะเป็นงานของตำรวจ
งานที่ไม่จำเป็นต้องไปใช้ปืนไปปราบปราม
ถ่ายโอนไปเสียให้หน่วยงานอื่น
ท่านไม่ต้องห่วงหรอกครับว่าหน่วยงานอื่นเนี่ยคนจะไม่เกรงใจ
ให้เขามีอำนาจตามกฎหมายในมือ
อำนาจจับกลุ่มมีอยู่ในมืออำนาจสอบสวนมีอยู่ในมือ
อำนาจฟ้องร้องส่งไปให้อายการฟ้องฟ้องอยู่ในมือ
คนกลัวทั้งนั้นแหละครับ ทุกวันนี้เราเคยชินกับว่ากลัวตำรวจ
พอไม่ใช่ตำรวจเดี๋ยวคนไม่กลัวกฎหมาย ผิดครับ
กฎหมายนั้นใครถือคนนั้นก็ต้องน่ากลัวทั้งนั้นแหละ
นี่ก็คือเอามาเล่าให้ฟังว่า เรื่อง การถ่ายโอนหน่วยงานต่างๆ
ออกจากอ้อมอกตำรวจคราวนี้จะได้เห็นเสียทีหนึ่ง
แต่ถ้าสมมุติว่าถ่ายโอนไปแล้ว มันเจอหนีเสือป่าจระเข้
อุตส่าห์หนีจากด่านตำรวจไปเจอด่านเศรษฐกิจ
แล้วด่านเทศกิจเกิดเก็บแพงกว่า เออแล้วทำยังไง
อันนี้ค่อยดูกันอีกทีหนึ่งแต่เราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะต้องดีขึ้นนะ
อย่างน้อยตำรวจที่มีอยู่เนี่ยเขาจะได้ไปมุ่งหน้าที่จะเรื่อง
ป้องกันความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินไปดูเรื่องโจรผู้ร้าย
ไปดูเรื่องงัดแงะย่องเบาไปดูเรื่องการปล้นจี้
ไปดูเรื่องอะไรต่ออะไรต่าง ทำงานในสิ่งที่ตำรวจควรจะทำได้มากขึ้น
นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณมิ้นครับ
ดูแล้วก็น่าจะดีนะคะ แต่ก็คิดเหมือนกันว่าแล้วตำรวจเขาจะโอเคไหม
ถ้าโอนจราจรไปให้ที่อื่นเนี่ย
ไม่ได้นี่ต้องถ้าถ้าคณะกรรมการชุดนี้โอเคตกลงอย่างนี้นะ
ก็ต้องส่งไปชุดใหญ่แล้วออกมาเป็นกฎหมาย
แต่จะเดือดร้อนไหมนะ ตำรวจชั้นผู้น้อยต่าง
ก็ ก็คือ คือตำรวจ อาจจะเป็นตำรวจอยู่เหมือนเดิม
แต่ไม่ใช่เป็นตำรวจของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไปเป็นตำรวจที่กินเงินเดือนของกอทม.

เขาเอาเทศกิจนี่แหละมาทำหน้าที่ให้อำนาจ
เมื่อกี้ โปรดิวเซอร์ถามว่า

บอกเฮ้ยตอนนี้เขาไม่มีอำนาจ ให้เขามีอำนาจสิ

อรัชพรคุณเชื่อไหมไม่เชื่อ
เขาสั่งปรับคุณเขาจกเอา

ก็ใช้กฎหมายกฎหมายอยู่ในมือใครเนี่ย
วันนี้อยู่เนี่ยบุ๊กถือกฎหมายอยู่ในมือ

เพราะคุณมีกฎหมายอยู่ในมืออย่าไปห่วง

คุณผู้ชมเรายึดกฎหมายนะคะทุกคนก็อยู่ในร่องในรอยอยู่ในกฎหมายกันแล้วกัน
เพื่อที่จะได้ไม่โดนอะไรทั้งสิ้นที่ควรจะโดนเนอะ
แม้ว่าการปฏิรูปหรือการปรับเปลี่ยนกระบวนการจะเป็นอย่างไรก็ตาม
ก็ต้องรอดูต่อไปนะฮะสำหรับการปฏิรูปตำรวจนะครับ